อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะเกิดขึ้นบนถนนพระรามสองค่ะ
เป็นอุบัติเหตุเกี่ยวกับรถขนกุ้ง
เป็นกุ้งเป็นๆเลยนะ ล้อหลังเนี่ยรถของรถกระบะเนี่ยมันแตกหลังจากนั้นรถคันนี้เทกระจาดเลยนะคะกุ้งเนี่ยไหลเต็มถนนพระรามสองเลยนะคะเนี่ยสภาพเป็นแบบเนี้ย เต็มไป หมดเลย เนี่ย จุดเล็กๆเล็กๆเนี่ยโอ้โหคุณที่มันเยอะขนาดนี้เพราะสิ่งที่เขาบรรทุกมาก็คือกุ้งน้ำหนักหนึ่งตันก็คือ หนึ่ค่ะ ค่ะ ที่พื้นนั่นกุ้งนะคะคุณผู้ ชม งพัน กิโลกรัมแต่เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลท่าจีนเขาเป็นห่วงเพราะว่าน้ำที่มันมากับกุ้งเนี่ยมันค่อนข้างลื่น
ก็กลัวว่าหลังจากนี้เดี๋ยวรถคันหลังเขาตามมา

ก็พยายามที่จะเอาน้ำมาฉีดมาล้าง
สภาพอุบัติเหตุที่คุณผู้ชมเห็นก็คือรถกระบะบรรทุกกุ้ง
คือยางเขาระเบิดนะและหลังจากนั้นรถก็พลิกคว่ำ
กุ้งเทกระจาดเกลื่อนถนนพระรามสองเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
เจ้าหน้าที่มูลนิธิการกุศลสมุทรสาคร
เข้าให้การช่วยเหลือก็คือการเก็บกุ้ง

เก็บไปหนึ่งตันคืนให้กับเจ้าของ
เจ้าหน้าที่เทศบาลก็เอาน้ำมาฉีดมาล้างถนนไม่ให้มีเลือกเมือกลื่น
จนอาจจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนขึ้นมาได้เนี่ยสภาพรถล้อชี้ฟ้าแบบนี้เลยนะ
คนขับชื่อวนายจันสะทองทีอายุหกสิบสองปีเจ้าของรถกระบะคันนี้

บอกว่าบรรทุกกุ้งมาเต็มคันเลยขับรถมาจากอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
จะเอากุ้งซึ่งอยู่ในถังหลังรถ๓ถังน้ำหนักรวม๑ตันกว่า
มูลค่าประมาณหนึ่งแสนบาทไปส่งขายที่แพร่ตลาดกุ้งมหาชัย
พอมาถึงที่เกิดเหตุยางล้อหลังด้านซ้ายระเบิดค่ะ
ทำให้รถเสียหลักหงายท้องแบบนี้
ส่วนกุ้งที่บรรทุก ที่ถังสามถังด้านหลังเนี่ยเทกระจาดเกลื่อนถนนเลยนะคะ
เขาถามว่ากุ้งสรุปแล้วสุดท้ายเห็นกวาดล้างถูเมื่อสักครู่
เอาไปไหนบางส่วนเก็บคืนนะคะ
ก็คือคืนให้เจ้าของไปอีกบางส่วนแบ่งให้กับคนที่มาช่วยเหลือ
กุ้งที่เก็บคืนได้เนี่ยเจ้าของเขาบอกว่าจะต้องเอาไปขายอีกราคาหนึ่งนะ
เพราะว่ามันกลายเป็นกุ้งที่ไม่สดเหมือนเดิมแล้ว
ตอนที่บรรทุกมาเขาเอาออกซิเจนใส่อันนั้นเป็นกุ้งเป็น
แต่ตอนนี้กุ้งตายเรียบร้อยแล้วก็ต้องเอาไปขายอีกราคาหนึ่งนะคะ
เจ้าหน้าที่ที่เข้ามาช่วยเหลือเนี่ยนะคะเขาก็ได้กุ้งกลับบ้านไป
เป็นสินน้ำใจจากคนขับนั่นเองนะคะ